ส่วนที่จังหวัดอุดรธานีนะคะมีคนร้ายค่ะ
แต่เจ้าของบ้านเขาเป็นคู่รักกันอายุสิบเจ็ดปี
ตื่นขึ้นมาเจอพอดีค่ะก็เลยยิงเขา
ได้รับบาดเจ็บสาหัสไปทั้งคู่เลยนะคะ

ทำไมไปยิงเขาตั้งใจยิงหรือเปล่า
เขาบอกว่าไม่ได้ตั้งใจครับ
เข้ามาลักทรัพย์แต่ปืนมาลั่น
เขาบอกแบบนี้นะคะ ลั่นเลยนะคะแล้วถึงขั้นบาดเจ็บสาหัสสองคนเลยนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
นี่เสียงที่คุณผู้ชมได้ยินเป็นเสียงของญาติญาตินะคะ
ของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสทั้งสองราย
เป็นการรุมสาบแช่งด่าทอว่าจิตใจโหดเยี่ยม
แล้วก็เรียกร้องให้ประหารชีวิตด้วยนะคะ
ส่วนผู้ต้องหาชื่อว่านายทัศน์พรมศรีจันทร์อายุสามสิบสามปีค่ะ

โดยมีตำรวจสามสิบนายรักษาความปลอดภัย
ท่ามกลางพ่อแม่และญาติของผู้บาดเจ็บ

ตะโกนด่าทอผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ
ที่ผมไปสัมภาษณ์ผู้ต้องหาเขาสำนึกผิด

ให้ละเนาะ ให้ทำไมทั้งชีวิตเลย ชีวิตลูกหนูนะคะพี่ ลูกหนูยังไม่มีอะไรเลย ลูกหนูยังไม่ได้ ชีวิตแรก ชีวิตเลย
อะไรเลย จะให้ทางกฎหมาย
ลงโทษถึงขั้นขั้นไหนครับ ชีวิตเลยค่ะพี่ลูกหนูมีชีวิตนะคะ
เขามาทำกับลูกหนูแบบนี้ทำไม ต้องการแค่ แค่ทรัพย์สินต้องฆ่าเด็ก
ผู้ต้องหาเนี่ยบุกเข้าไปยิงนายปรัชญาประสงค์ผลอายุ สิบเจ็ด ปี และนางสาวจิรนันท์วงขุมเงินอายุ สิบเจ็ด ปี แฟนสาวได้รับบาดเจ็บที่บ้านพัก บ้านพักอยู่ในหมู่บ้านมะลิวันวิลล่านะคะ ในเขตเทศบาลนครอุดรธานี คนร้ายหยิบโทรศัพท์มือถือผู้บาดเจ็บไปสองเครื่อง เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงเช้า ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งหลังจากเกิดเหตุตำรวจก็ตามไล่ล่าจับ
ต่อมานำรถเก๋งของตัวเองเนี่ยไปเข้าไฟแนนซ์มาชดใช้ให้กับบริษัท แต่ก็ยังชดใช้ไม่ครบนะคะ
จึงพกปืนขับรถตระเวนลักทรัพย์ตามบ้านเรือนเอาไปขายแล้วก็เอามาใช้หนี้
พอขับมาถึงบ้านหลังเกิดเหตุคิดว่าไม่มีคนอยู่ปีนรั้วเข้าไปงัดประตูห้องครัว
ตอนแรกเนี่ยเอาทีวีจอแบนขนาด สี่สิบสี่ นิ้วยกไปแล้วนะคะ เอาไปไว้ในรถเก๋งของตัวเองซึ่งจอดอยู่ใกล้ๆบ้านนั่นแหละ
แล้วหลังจากนั้นกลับเข้าไปอีกค่ะไปรื้อค้นทรัพย์สินบนห้องนอนชั้นสอง
แต่ไม่ได้อะไรก็เลยขณะที่เดินลงมาที่ชั้นล่างเป็นจังหวะเดียวกับผู้บาดเจ็บ
ซึ่งเป็นลูกชายเจ้าของบ้านเปิดประตูห้องมาเจอพอดีด้วยความตกใจค่ะกลบเกลื่อน
ด้วยการบอกว่าผมมาทวงหนี้ ผมมาทวงหนี้ของคนที่ชื่อชะนิดาบอกแบบนี้แต่ผู้บาดเจ็บบอกว่า
บ้านนี้ไม่มีคนชื่อชนิดานะแล้วก็ไล่ให้ออกจากบ้านไปช่วงเวลานั้นเกิดการต่อสู้มาค่ะ
ส่วนฝ่ายหญิงนอนอยู่ในห้องได้โทรศัพท์แจ้งญาติก่อนจะเกิดปืนลั่นถูกศีรษะฝ่ายชาย
ขณะที่แฟนสาววิ่งหนีออกจากบ้านก็เลยดึงแขนเอาไว้เขาบอกว่าช่วงดึงแขนอะผมก็ทำปืนลั่นอีกถูกสะโพกอีกหนึ่งนัด
แต่ก็ยังวิ่งต่อก็เลยยิงใส่อีกหนึ่งนัด
จากนั้นหยิบเอาโทรศัพท์มือถือไอโฟนวิ่งออกจากบ้านไป

เอาปืนที่ก่อเหตุไปทิ้งในโอ่งแดงในบ้าน
ตื่นเช้าไปทำงานปกติจนถูกตำรวจจับกลุ่ม
ตำรวจเปิดเผยว่าอาการของนายปรัชญายังไม่พ้นขีดอันตราย

ส่วนแฟนสาวตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว
จากการสอบสวนผู้ต้องหามีแรงจูงใจก่อเหตุ
เพราะมีปัญหาหนี้สินก่อเหตุเป็นครั้งแรก
ส่วนปืนที่ใช้ในการก่อเหตุซื้อมาทางออนไลน์นะคะ

ส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ปืนนี่มันหาซื้อง่ายนะเดี๋ยวนี้ นะ คนที่เอามาก่อเหตุส่วนใหญ่นี้ซื้อผ่านออนไลน์ทั้งนั้นเลยอันตรายมาก ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ อ่าฝากเจ้าหน้าที่ไปดูด้วยนะคะ